เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะคะ
หลังจากป้องกันแชมป์ได้สำเร็จตอนนี้ค่ะเดินสายแจกการ์ดแต่งงานกับน้องจ๊ะจ๋านะคะ
แฟนสาวสวย แล้วก็บอกว่าอนาคตก็ตั้งเป้าว่าจะปักหลักที่บ้านของเจ้าสาวทำสวนทุเรียน หกสิบ ไร่ค่ะ
ซึ่งเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นก็เพิ่งจะป้องกันแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลกกับอิรานดีอาชนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าแหลมพร้อมด้วยน้องจ๊ะจ๋านะคะ
นางสาวพรพิมลสารแก้วว่าที่เจ้าสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ก็เดินทางไปพบนายวิบูลรัตนาภาวงรัตนาพรวงศ์นะคะ

เพื่อมอบการ์ดเชิญเป็นเกียรติในงานพิธีมงคลสมรสของทั้งคู่
ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่สาราอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอหลังสวน
พร้อมได้เชิญให้เป็นประธานในพิธีให้ด้วยค่ะ
ส่วนการ์ดแต่งงานของเจ้าแหลมศรีสะเกดก็เป็นการ์ดธรรมดาไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ
ซองแล้วก็กระดาษสีเหลืองพิมพ์ตัวอักษรสีทองแบบปกติทั่วไปค่ะ
ส่วนอนาคตหลังจากแต่งงานของทั้งคู่นะคะก็บอกว่าจะกลับไปสร้างบ้านแล้วก็ทำสวนทุเรียน
ที่พ่อตามอบไว้ให้กว่า หกสิบ ไร่ในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ